ตำรวจสพบ้านบึงไปรวบตัวผู้ก่อเหตุ
ลักษณะเหตุการณ์คาดว่าเป็นความหึงหวงนะคะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุเขาไปดักแทงอดีตแฟนสาว
ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา

แต่ฝ่ายชายที่มาก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
ทำไมเพิ่งเลิกกันไปแป๊บเดียวทำไมมีผู้ชายคนใหม่เร็วจัง
แค่นั้นเลยค่ะเหตุผลแค่นี้แล้วก็ไปก่อเหตุแทงเขา
ตำรวจสพบ้านบึงไปตรวจสอบนะคะ
มีแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านบึงไปด้วย
สระน้ำค่ะบ้านห้วยมะไฟหมู่สี่อำเภอบ้านบึงชนบุรี
ผู้หญิงคนนี้เธอเสียชีวิตเลยค่ะ
ใส่กางเกงยีนขายาวใส่เสื้อกันหนาวทับเสื้อยืดสีฟ้า
ชื่อว่านางสาวสะสิอำภัยชัยลังกาอายุยี่สิบหกปี
หงายนะคะหน้าท้องมีมีดทำครัวปักคาอยู่ที่ท้อง

มีรอยถูกของมีคมแทงเขาที่หลังสี่แผล
กไก่บใบไม้ห้าสี่หนึ่งแปดชลบุรีอยู่ห่างจากร่างของผู้เสียชีวิตเล็กน้อยค่ะ
ผู้ก่อเหตุตำรวจจับตัวได้
นายนัทพลเถาทุมมาหรือเบลอายุสามสิบสองคนเสื้อดำคนนี้นะคะ
เป็นพนักงานโรงงานเป็นอดีตแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
ตำรวจไปจับตัวได้ที่หน้าสภ.หนองกิ่วกำลังขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะหนีค่ะ
นายนัทพลผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวเองแค้นใจ
เลิกกับผู้เสียชีวิตแป๊บเดียวทำไมมีผู้ชายคนใหม่เร็วจัง
แล้วก็บอกเหตุผลกับเขาว่าไม่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันไม่อยากจะร่วม ใช้หนี้ ด้วยเรารู้สึก ผิดไหม
นายนัทพลผู้ก่อเหตุเลยบอกว่าแค้นมาก หึงหวงด้วยตั้งใจมาลงมือก่อเหตุเลยค่ะ
ก่อนก่อเหตุดื่มเบียร์ไปสามขวดกับเพื่อน ให้เพื่อนกลับไป
ตัวเองหยิบมีดทำครัวแล้วขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอแฟนสาว
เป็นจังหวะที่แฟนสาวขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนกับซ้อนท้ายเพื่อนมาค่ะ
อยู่ข้างหน้าห่างกันสักห้าสิบเมตรจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
แฟนสาวเห็นเห็นนายนัทพลขี่รถตามจอดรถ นายนัทพลก็ลงจากรถ
แต่ในมือเนี่ยมีมีดอยู่ด้วยวิ่งไปพร้อมมีดแทงเลยค่ะ
แทงเข้าหลังสี่ครั้งแฟนสาวล้มลงแทงซ้ำที่หน้าท้องอีกหนึ่งครั้ง
แล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แสดงว่าเราตั้งใจมาฆ่าอะไรอยู่นี้ถูกไหม ตั้งใจคือคือคิดก่อนเลยใช่ไหม เตรียมมีดมาคือตั้งใจแล้วมีท้าทายในเฟซด้วยป่ะเราโพสเฟซอะไรบอกเขาป่ะว่าเราจะมาฆ่าเขาวันนี้ถูกป่ะ จริงไหม แล้วบอก กี่วันกี่วันครู นานแล้ว ใช่ มีดนี่เตรียมไว้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่ไม่ ไม่ได้บอกเลยวันนี้ แต่ เคย นานแล้ว นาน ครับตั้งแต่เขาออกมาเลย แต่ครูอยู่ ครู ครูว่าจะฆ่าเขา
ล่าสุดวันนี้นะคะคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สพบ้านบึงชนบุรี
เพราะว่าวันนี้ตอนสิบโมงตำรวจได้นำกำลังกว่ายี่สิบนาย
นำตัวนายนัทพลผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตอนที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาออกมาจากสภ.บ้านบึง
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราก็พยายามจะพูดคุยกับผู้ต้องหาถึงมูลเหตุจูงใจ
แต่ผู้ต้องหาเงียบกลิบไม่พูดไม่ตอบแม้แต่คำเดียวก็เดินก้มหน้าก้มตาขึ้นรถตำรวจไปจุดทำแผน
ระหว่างทำแผนค่ะตำรวจก็กันพื้นที่เอาไว้อย่างรัดกลุ่ม
เกรงว่าจะมีการรุมประชาธรรมเกิดขึ้นเพราะว่าชาวบ้านก็ออกมายืนดูกันสิบกว่าคนได้นะคะ
ก็มีเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เมื่อวานมาร่วมทำแผนด้วย
พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จตำรวจรีบพาตัวผู้ต้องหากลับ
นักข่าวก็จะไปสัมภาษณ์อีกรอบก็เหมือนเดิมเขาไม่พูดไม่ตอบไม่อะไรหน้านิ่งเฉยค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราก็เลยคุยกับเพื่อนที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นางสาวมินตรา
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์มาตัวผู้เสียชีวิตนั่งซ้อนท้ายมาเป็นเพื่อนกันน่ะนะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุตัวคนร้ายก็คือผู้ต้องหานายนัทพลคนนี้ ขี่รถตามหลังมา
แต่เธอไม่ทันสังเกตว่าขี่ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ขี่ตามมาตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เบียดให้รถเธอจอดเหมือนกับต้องจอดแล้วอะเพราะว่าไม่งั้นตกข้างทาง
ถือมีดวิ่งมาแทงเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายจนเธอล้ม แต่ตัวตัวนางสาวมินตราเองที่เป็นคนขี่อะ
วิ่งหนีแล้วก็พยายามจะตะโกนหาคนช่วยพยายามจะเรียกให้คนมาช่วย
หนูว่าจำแฟนเขาได้ผู้ต้องหาหนูก็บอกว่าพี่ดาวเหมือนพี่เบลเลย
พี่ดาวเขาก็เลยหันไปมองนิดนึง ทีนี้ก็ไม่ทันอะไรเขาก็เบียดมา
หนูก็บอกก็คือเหมือนตะโกนกันอะเหมือนตะโกนกันแบบไอ้นี่เลย
เขาก็เบียดมาแต่หนูว่าประคองรถได้เขาจะถีบรถ
ประคองรถได้เขาก็ลงมาเขาก็กระชากคอเสื้อแล้วก็แทงไปเลย
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ด้วยค่ะ
นายสมานอายุห้าสิบสี่ปีบอกว่าเมื่อวานกำลังปลูกผักอยู่ริมบึง
ได้ยินเสียงคล้ายรถจักรยานยนต์ล้มก็รีบไปดู
เห็นผู้หญิงคนนึงวิ่งมาด้วยความตกใจตัวสั่นเลยนะคะ
แล้วมาบอกว่าเพื่อนถูกแทงเพื่อนถูกแทง
พอหันไปมองเห็นผู้หญิงนอนนิ่งมีดปักคาท้องอยู่
ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกพยายามจะไปช่วย
ปรากฏว่าคือเธอเสียชีวิตไปแล้ว ผมพยายามเรียกเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าชื่อดาวผมว่าส่วนตัวผมไม่รู้
ดาวตั้งสองสามทีเขาก็ไม่เขาก็ไม่ไม่ไม่ตอบสนองแล้ว แล้วพออีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็ฮึดมาสองทีฮึดฮึดแค่เนี้ยแล้วก็เงียบลงไปเลย แล้วคนบ้านนู้นเขาเดินมาจับชีพจรเขาก็บอกว่าไปแล้ว โดนแจ้งไปสองข้อหานะคะสำหรับตัวนายณัฐพล
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีเรื่องของการเล่นการพนันอะไรด้วย

ก็นำฝากส่งสารจังหวัดในวันพรุ่งนี้ค่ะ